อันนี้ก็มีอดีตทหารพราน ถูกรุมเหมือนกันที่ชุมพรครับ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับอันนี้คือสิบรุมหนึ่งโอ้โห
ความจริงก็มากันสองอีกคนนึงเนี่ยหนีได้
ไปดูนะครับคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

ชุลมุนวุ่นวายไปหมด ทั้งใส่กันทั้งห้าม
มีแม่ค้าคนหนึ่งเอาปืนขึ้นมาต้องขู่นะ ใช่ค่ะ
เห็นภาพเมื่อสักครู่เป็นผู้หญิงชูปืนขึ้นฟ้า
จะยิงอยู่แล้วแต่ว่ามีคนมาห้ามบอกอย่ายิงอย่ายิง
คือที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นพวกร้านที่เวลาคนไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วออกมาเนี่ย
เทคผับเลิกอะต้องมานั่งกินอะไรต่อตรงเนี้ย ใช่ค่ะ
แถวนั้นก็จะกึ่งเหมือนตลาดโต้รุ่งมีร้านอาหารมีอะไรเมาเสร็จไง ใช่
ก็มากินกันต่อก่อนกลับบ้าน แล้วก็จะกึ่งกึ่งจุดนัดพบ ใช่ค่ะ
เขม่นกันชนกันเหยียบเท้ากันตั้งแต่ในเทคในผับเดี๋ยวออกมาตามหากันข้างนอกเนี่ย
โอ้โหเกิดขึ้นเป็นประจำ ค่ะ ไฟมันสว่างดี อ่า
พอเจอปุ๊บก็ใส่กันเนี่ยนะครับส่วนคลิปเหตุการณ์นี้ก็คือผู้ชายที่นุ่งกางเกงยีนตัวเดียวนะครับ
ถูกกลุ่มวัยรุ่นนับสิบรุมเตะต่อยอยู่กลางถนนหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
คือสะบักสบอมอะล้มลุกคลุกคลาน มีเพื่อนที่มาด้วยกันอีกคนนึงก็ถูกรุมเตะต่อยเหมือนกัน
แต่ว่าเขาสามารถที่จะวิ่งหนีเอาตัวรอดออกไปได้มีผู้หญิงอีกหลายคน
คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุนะ น่าจะมาด้วยกัน
แต่ว่ามาคอยห้ามปรามท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่มานั่งกินอยู่แถวนั้น
กินพวกก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวกินคงกินข้าวเยอะแยะไปหมด
ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวในจุดเกิดเหตุต้องชักปืนออกมานะครับ
ชูขึ้นฟ้าเพื่อจะยิงห้ามเพื่อจะระงับเหตุอ่า
แต่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาห้ามเอาไว้ไม่ให้ยิงบอกยิงไม่ได้นะอย่าไปยิง
ก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้มันเห็นปืนอะไรเข้ามันก็จะวิ่งหนีกันไป
นะที่รุมทำร้ายเขาเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อบ่าวน็อต
ซึ่งเขาเป็นอดีตทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบแปด
หลังเกิดเหตุเขาไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองชุมพร ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ได้เจอกับนายประสบโชคมากสุนันอายุยี่สิบสองปีหรือว่าน็อตนะฮะ
เจ้าของเฟซบุ๊กบ่าวน็อตเนี่ยเป็นอดีตทหารพรานที่ชายแดนใต้
วันนี้ก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสพเมืองชุมพร
แล้วก็เอาหลักฐานภาพถ่ายของคู่กรณีภาพถ่ายที่เป็นคลิปวีดีโอ
ไปให้ตำรวจด้วยโดยบอกว่าเขาถูกคู่กรณีสิบกว่าคน
รุมทำร้ายร่างกายเตะต่อยจะล้มลุกคลุกคลาน
บาดเจ็บที่ใบหน้าขอบตาข้างซ้ายก็เขียวช้ำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยววังชะโอนถนนกรมหลวง
เขตเทศบาลเมืองชุมพรตีหนึ่งวันที่สามสิบมิถุนายนนะฮะ
โดยหลังจากเกิดเหตุเขาไปแจ้งความเอาไว้เพราะว่า
อกจากถูกทำร้ายร่างกายแล้วสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
ที่เขาใส่ไปเนี่ยมันขาดพอมันขาดแล้วมันหายไปครึ่งเส้น
นะครับ หลังจากโพสต์คลิปใน เฟซบุ๊ก นายน็อตบอกว่าคู่กรณีที่เป็น
หัวโจกที่ทำร้ายเขานะ เห็นเขาโพสต์คลิปในเฟซบุ๊กนะ ค่ะ
ติดต่อมา ขอเจรจาชดใช้ค่าเสียหาย ซึ่งเขายืนยันว่าขณะเขาไปเที่ยว
สถานบันเทิงนะเขาไม่มีเรื่องอะไรกับใครเลย
ไม่ได้คำเมนต์อะไรกับใครเลย แล้วก็ออกมาข้างหน้าตรงเนี้ย อืม
รุมเลยเชื่อว่าน่าจะเข้าใจผิดหรือจำผิดคน
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มามาจอดแล้วก็ เนี่ยเขาหันมาเห็นผมแล้วก็ชี้ชี้หน้าถามผมว่ามึงใช่หรือเปล่ามึงใช่ผม
กี้แล้วผมบอกว่าผมไม่รู้เรื่องผมทำไมนี่
อะไรมีปัญหาอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องแต่ก็ผมเขาก็ด่าผมผมก็ด่าเขากลับอะไรแบบเนี้ย
แล้วก็เขาไปที่เพื่อน ก็เขาก็วิ่งมาเลยหมดเลยทั้งสิบกว่าคนกับยี่
แล้วก็มาลง ต่อยผมนะ ว่า บาดเจ็บไม่เยอะ บาดเจ็บ ตอนนี้เนี่ยใต้ตามันปิดเลยครับมิดเลยตอนที่ว่า
แล้วก็นะถอดพยายามถอดเสื้อคลุมหัวผม แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันติดติดติดสร้อยติดอะไร
อะไรไปด้วยเนี่ยมันกระชากไปมาไปเลย ผมก็ไม่ไม่รู้ไอ้จังหวะนั้นอะ แล้วแล้วต้นสายปลายเหตุนี่เราเรารู้ไหมว่ามันเกิดอะไร
น่ากลัวนะไอ้แบบพวกมากลากไปใส่กันไว้ก่อนไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนี่ย
บางทีเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยเขาโดนไปหมดแล้ว ใช่
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับเป็นย่านการค้ากลางเมืองชุมพร
ใกล้ใกล้กับสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะฮะก็ พยายามจะทำหาผู้หญิงที่เป็นแม่ค้าที่ชักปืนออกมาชูขึ้นฟ้าจะยิงขู่นะ
ก็ไม่เจอฮะวันนี้เพราะว่าร้านยังไม่เปิดเขาเปิดกลางคืนอืม
กลางคืนเป็นช่วงจุดนัดพบ ใช่ออกจากเธคจากผับมาก็มาไล่กันแถวเนี้ยค่ะกลางวันจะเงียบ ค่ะ
ส่วนเรื่องของคดีตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานจากคลิปต่าง
แล้วก็กล้องวงจรปิดตามจุดต่างนะครับเพื่อที่จะนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ
ส่วนผู้หญิงคนนี้แม่ค้าคนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็จะต้อง เรียกมาสอบปากคำในฐานะพยาน
ค่ะ ที่อยู่ในเหตุการณ์ แต่มันก็มีเรื่องหนึ่งที่คงหลีกเลี่ยงไม่ได้
เรื่องของปืนอะนะ ใช่ว่ามีใบอนุญาตถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรยังไง
ค่ะ คือเธอยังไม่ได้ยิงหรอกก็คงเอาไว้ป้องกันตัวไว้ระงับเหตุ
เพราะแถวนี้มันบ่อยไงหน้าร้านอะไรแบบนี้ประจำ
แต่พอมันมีเหตุการณ์หลักฐานแบบนี้ขึ้นแล้วมันก็ต้องถามกันหน่อย ใช่